เดี๋ยวจะพาไปขอโชคขอลาบจากที่นี่
วัดศรีอุทุมพรพูดไปบางคนอ๋อภาคบางคนคุ้น
เพราะที่นี่เขามีของดีของเด็ดกับการไขปริศนากับงวดที่จะถึงนี้
ติดตามกันเลยในช่วงส่องทั่วไทย
ที่นี่คือวัดศรีอุทุมพรหรือชาวบ้าน
แถวนี้เขารู้จักในชื่อวัดหลวงพ่อจ้อยครับ
คุณคะไม่ต้องเล่าอย่างอื่นแล้วคุณไปตรงต่อตะเคียนแล้วก็อ่านเลยได้ไหมคะ
ตรงคำใบ้ตรงกระดาษแปะค่ะคุณผู้ชมรู้แล้วค่ะ
น้องใบตองคุณนี่ช่างรีบจริงเอางี้ให้ได้รู้กันก่อนสถานที่บางคนไม่ทราบไง

มาที่นี่อย่าลืมไปกราบไหว้พระประธาน

แล้วค่อยมาตรงนี้นี่คือต่อต้นตะเคียน

ที่เขาว่ากันว่าโอ้โหให้มาเนี่ยดีจริง
สาราต้นตะเคียนแม่ศรีมณีทองไง
ใครเขาก็บอกว่าได้โชคได้ลาบจากที่นี่

อยากรู้อยากเห็นว่าปริศนาในคราวนี้คืออะไร

นกกับปลาตายหกตัวขึ้นบน
นั่นคือปริศนาในครานี้
ว่ากันว่านี่คือแนวทางของล้าบาน
แต่ก็ยัง ไม่สามารถจัดตั้งกันได้นะที่ไหนอะ
มากเลย วุ่นวายมากเลยต้องรอเข้าประชุมกัน แล้วเดี๋ยวจะ
มีการเลือกตั้งประธานสภา โอ้อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เลือกตั้งประธานชมรมอันนี้ก่อนค่ะตอนนี้ เลือกขึ้นมาช่วยกันถกประเด็นนี้ก่อน
เมืองว่าไปไม่เราไม่ขอพูดถึง การเดี๋ยวรอติดตามรายการอื่น ของเรามีแต่การเสี่ยงโชค เออ เอาเนี่ยเป็นแบบเนี้ย
ดูแล้วมองเป็นความบันเทิงนะคุณผู้ชมอย่าไปงมงายอะไรกับมันมากครับ